ต่อกันที่อดีตนักแสดงคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
คุณปุ๊กกี้ชุลีพรเอ๊ะหลายคน

ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานถึงแปดปีเต็มทีเดียวคุณ
ทีนี้แฟนคิดถึงเอ๊ะปุ๊กกี้หายไปไหน
เขาป่วยนะเปิดเผยค่ะ
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตัวเองเนี่ยนะต้องต่อสู้กับโรคร้ายค่ะ
ด้วยเวลาเกือบ สิบเอ็ด ปีเลยนะคุณ
พร้อมยอมรับเลยนะคะว่าแม้จะท้อแท้กับชีวิตนะ
ช่วงที่ป่วยหนักแต่ก็ได้นำหลักธรรมะมาปรับใช้กับชีวิต
รวมถึงได้รับกำลังใจจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงค่ะ

พร้อมกับให้กำลังใจคนที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เจ้าตัวนั้นอยากจะให้สู้แล้วก็อย่ายอมแพ้นะคะ
คิดอยากตายเลยนะเพราะว่าคนเคยทำงานเจ็ดวันนะคะ
แล้วอยู่ดีนั่งเฉยเดินไม่ได้ต้องนั่งวิวแชร์หนึ่งปี
เนื่องจากมันมันซุดมากค่ะตาก็มองไม่เห็นจะบอดอะไรอย่างนี้มันแย่มากเลยอะค่ะ
อาการดีขึ้นมากค่ะ คือคือเราทำตัวเหมือนคนปกติ
ถึงแม้เราจะเป็นคนป่วยแต่ว่าเราไม่อยากทำตัวเป็นคนป่วย
เรากลับมาด้วยด้วยกำลังใจด้วยธรรมะด้วยน้ำใจของเพื่อนของพี่น้องอย่างนี้ค่ะ
มันก็ยืนอยู่ได้มันไม่มีอะไรเหนือความสามารถของมนุษย
ถ้ามันมีความตั้งใจ
คุณปุ๊กกี้ค่ะเคยให้สัมภาษณ์ในรายการที่นี่หมอชิดนะคะ
ว่าโรคทั้งหลายของเธอนะคะเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ประมาท
มีการกินดึกมีการกินของหวานของทอดของมันค่ะ
ก็เลยส่งผลกระทบต่อเรื่องสุขภาพนะ
อย่างที่เธอบอกเมื่อกี้นะเกือบหูบอดนะคะ
แล้วก็ตาเนี่ยก็เกือบไม่เห็นด้วยคุณนะคะ
ก่อนนะคุณปุ๊กกี้อ้วนมากถ้าหลายคนยังจำกันได้นะคะ
ภาพของเธอเนี่ยจะเป็นแบบสาว comedy แล้วก็เป็นสาวอารมณ์ดีอ้วนหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องของสุขภาพเนี่ยละเลยกันไม่ได้กินก่อนนอนก็ไม่ควรนะคะ
นอกจากจะสุขภาพไม่ดีแล้วยังทำให้อ้วนด้วยไม่สวยด้วยนะคะ

มาออกกำลังกายกันบ้างดีกว่านะคะรู้อย่างนี้แล้วคุณปุ๊กกี้เนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วนะ
หันออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะคุณ
เป็นแรงบันดาลใจที่ดีด้วยนะคะที่จะทำให้เราหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของความเข้มแข็งทางด้านจิตใจด้วย
ฝ่าฟันมากว่าสิบเอ็ดปีเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ต้องชื่นชมในความเข้มแข็งของจิตใจของเธอด้วยช่วง